คะส่งกำลังใจไปนะคะที่พื้นที่จังหวัดลำปาง
ฝนมันตกต่อเนื่องจริงเชียงรายก็เหมือนกันนะ
โอ้โหมันทั้งน้ำป่าไหลหลากเองทั้งน้ำท่วมนะคะ
ในพื้นที่ของชาวบ้านในหมู่บ้านหลายแห่งเลยทีเดียว
อันนี้เป็นน้ำป่าจากดอยขุนตานค่ะมันไหลหลาก
ไหลหลากมาตามลำห้วยแม่ตาแล้วก็ทะลักเนี่ยเอ่อล้มนะ
เข้าไปท่วมสี่หมู่บ้านเลยนะคะของตำบลปงยางคกนะคะค่ะ
อำเภอห้างฉัตรที่จังหวัดลำปางค่ะน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนทั้งถนนเองด้วย
แล้วก็พื้นที่การเกษตรชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนกว่าหกร้อยหลังคาเรือนนะคะ
ตรงถนนสายห้างฉัดเกาะคาก็มีน้ำท่วมสูงระยะทางถึงสี่ร้อยเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรและนำเครื่องจักรมาตักพวกผักตบชวาที่มันไหลมาเนี่ย
เพราะว่าพอมันไหลมาเยอะมันไปขวางลำน้ำอีก
แล้วน้ำมันก็ไหลต่อไม่ได้นะคะทีนี้กระแสน้ำเนี่ยมันก็ไหลเข้าท่วมโรงงานเซรามิกด้วยนะคะ
ของนายร่ำรวยสายคำน้อยซึ่งเขามีสินค้าที่เพิ่งจะผลิตเนี่ย
รอส่งให้ลูกค้าโอ้โหได้รับความเสียหายมูลค่าเป็นแสนเลยแบบนี้
ปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ดอยขุนตานในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หนึ่งร้อยสิบเก้ามิลลิเมตรไม่ห่างกันมากและอำเภอห้างฉัตรก็วัดได้ถึงหนึ่งร้อยสิบแปดมิลลิเมตรค่ะ
ไปดูที่เชียงรายกันหน่อยนะคะ ฝนก็ตกหนักทำให้มีน้ำป่าทะลักเข้าท่วมสองหมู่บ้านค่ะ
คือหมู่สิบแปดกับหมู่ยี่สิบสี่ของตำบลห้วยสักอำเภอเมืองเชียงราย น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านกลางดึก
จุดน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรทำให้ทรัพย์สินเสียหายจำนวนมาก
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าน้ำป่าไหลหลากมาช่วงตีสองแต่ไม่กล้าลงไปเก็บทรัพย์สินที่อยู่ด้านล่าง
เพราะกลัวจะเกิดอันตรายค่ะถือว่าน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยเป็นน้ำท่วมหนักครั้งแรกในรอบกว่ายี่สิบปีเลย
ตอนนี้สำหรับสถานการณ์ทั่วไประดับน้ำเริ่มลดลงบ้างแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันค่ะ
แล้วก็ต้องเร่งสำรวจความเสียหายด้วยนะคะ โอ้โหสองที่แล้วนะ
กันที่จังหวัดตากกันบ้างก็แล้วกันนะคะระดับน้ำในแม่น้ำเมยเนี่ยเอ่อ
ตลิ่งสองฝั่งเลยค่ะทั้งชายแดนไทยเมียนมาบางจุดเนี่ย
น้ำท่วมสูงกว่าตลิ่งเกือบหนึ่งเมตรเลยนะ
ทั้งในเขตอำเภอแม่สอดแล้วก็จังหวัดเมียวดีค่ะ
ประเทศเมียนมาก็ฝนตกหนักนะคะพื้นที่สองหมู่บ้านในตำบลท่าสายลวด
มีน้ำท่วมบ้านค่ะของบ้านเรือนเนี่ยแหละบ้านเรือนประชาชน
แล้วก็บางหลังเนี่ยเขาบอกว่าท่วมเกือบมิดหลังคาเลยนะคะ
ส่วนอีกจุดที่พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลแม่ตาวก็มีบ้านเนี่ย
ถูกน้ำท่วมกว่าครึ่งเมตรเจ้าหน้าที่อสฝ่ายปกครองและหน่วยงานต่างๆ
ก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะคะช่วยกันขนย้ายสิ่งของออกไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ
ก็เร่งให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ